แฟนคลับพี่ไมค์พี่รมพรนะคะเตรียมคอไว้รอกรี๊ดได้เลยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะพี่ไมค์กลับเข้าห้องอัดแล้วค่ะ
แถมยังได้ครูสลานะคะครูเพลงคู่บุญเนี่ยค่ะร่วมทำเพลงให้ด้วย
แล้วเราก็รายงานข่าวตลอดนะคะว่าพี่ไมค์ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
บ้านเกิดนะคะทำไร่ทำสวนค่ะตอนนี้ก็พักจอบพักเสียงไว้ก่อนนะคะ
พักปลาร้าค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วเนี่ยค่ะก็กลับมาค่ะ
กลับมาจับไมค์ร้องเพลงให้แฟนได้ฟังกันอีกครั้ง
ครั้งนี้พิเศษสุดค่ะได้มาร่วมงานกับครูเพลงชื่อดัง
ครูสลาคุณวุฒิค่ะรับรองนะคะว่าโอ้โหดังไม่แพ้
ยาใจคนจนแน่นอนค่ะเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยนะ
เพลงนี้ดังมาก ดังมากจริงคุณผู้ชม
พี่ไมค์ร้องเพลงนี้จนโด่งดังค่ะ และพี่ไมค์ก็เปิดใจแบบสุดพิเศษ ค่ะ
ส่งตรงมาหาแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะบอกว่ากลับมาครั้งนี้เพราะว่าใจมันรัก
มันคิดถึงงานเพลงค่ะคิดถึงแฟนๆแล้วก็ที่สำคัญ
การได้กลับมาทำงานกับครูสลาเนี่ยถือเป็นเกียรติอย่างสูงในฐานะที่เป็นศิลปิน
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของครูด้วยไปฟังความรู้สึกของพี่ไมค์ยาใจคนจนเลยค่ะ
ซิงเกิลใหม่ ซึ่งไม่ได้ทำเพลงมาก็เกือบสามปีแล้วนะครับเกือบสามปี
แล้วก็พอมาชุดนี้ครูเขียนเพลงไว้ให้พอดีเลยครับ
ก็เลยดีใจว่าได้ร่วมงานกับครูอีกครั้งหนึ่ง
เนื้อร้องเองครูก็ปรับมาทันสมัยขึ้น
แล้วก็ทำนองบอกได้เลยว่าโอ้ทันสมัยแล้วก็เป็นเพลงที่ผมเอง มั่นใจแล้วก็ดีใจมาก
ที่ที่ครูตั้งใจเขียนให้ครับ
แหมนะคะ รอฟังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนนะคะ
รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะคะ